ปักใต้มาแล้วเราไปที่อีกหนึ่งจังหวัด
อยู่ที่ขอนแก่นไปอีสานบ้านเฮ่ากันแน่
เพราะว่าที่นี่คุณผู้ชมก็มีอีกหนึ่งประเพณี
อีกหนึ่งสถานที่ที่จะพาคุณผู้ชมไปทำบุญ
เรียกได้ว่าไปที่นี่นะคุณได้อิ่มบุญ

เรียกว่ากล้ามขานี่จะมาเลยทีเดียว
ไปดูกันหน่อยว่ากว่าจะได้บุญเนี่ยเราต้องผ่านอะไรบ้างค่ะ
ไปกันที่นี่เลยวัดพระพุทธบาทภูพานคำนะคะ
วัดแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บนไหล่เขาภูพานคำ

ต้องยอมรับเลยนะว่าไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็ไม่เคยได้ไปเลย
ใช่แล้วคุณค่ะเพราะว่าวัดแห่งนี้นะเรียกได้ว่า
ตอนนี้เนี่ยหลายคนให้ความสนใจที่จะไปกราบไหว้ขอพรขอสิริมงคลกันมากมายทีเดียว
เป็นวัดที่ชาวขอนแก่นให้ความศรัทธาเป็นอย่างมากเพราะอะไร
เพราะมีหลวงพ่อขาวหรือหลวงพ่อภูพานคำ
เป็นพระพุทธรูปปรางประธานพรขนาดใหญ่
หน้าตักกว้างสิบแปดเมตรสูงสี่สิบเมตรปฏิสถานอยู่ในนั้น
ซึ่งถูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ เขาเชื่อกันว่าถ้าใครได้มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวก็จะประสบความสำเร็จดังตั้งใจ
แต่กว่าจะไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวได้คุณคะจะต้องทำสิ่งนี้ก่อน

ใจเย็นค่ะใจเย็นเพราะว่าการที่เราจะได้ไปสักการะหลวงพ่อขาวในที่สูงเราก็ต้องพิสูจน์หน่อยว่าเราเนี่ยตั้งใจขนาดไหน
จะต้องเดินขึ้นบันไดบุญกว่า หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้น
คุณบอกจำนวนขั้นอีกทีได้ไหม

ต้องฟิตร่างกายกันเลยล่ะ
ใบตองผมไปเนี่ยต้องกี่วันถึงจะ

คุณกะจะกินอยู่หลับนอนพักอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเลยเหรอคะ

คนอื่นเขาไปวันเดียวเขาก็ไปถึงแล้ว
แรงบุญแรงศรัทธาทำให้เราไปถึง
ถูกต้องเลยนะคะถือว่าเป็นการทดสอบจิตใจด้วยทดสอบร่างกายด้วย
เมื่อไปถึงเนี่ยเรียกได้ว่าความเหนื่อยความเมื่อยความรักจะหายเป็นปลิดทิ้งเราจะได้ความอิ่มเอมใจกลับมาแทนค่ะ
และที่สำคัญคือความสุขที่คุณขึ้นไปข้างบนเนี่ยได้กราบไหว้ขอพรสบายอกสบายใจ
ได้เห็นวิวสวยแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้แล้ว
คุณคะลืมเหนื่อยแน่นอน
ดูสิครับ ยาวขนาดนี้ครับ

อิ่มบุญอิ่มใจกับความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปอีกด้วยนะ
แวะถ่ายรูปไปพลางถ้าเหนื่อยไงคุณเห็นไหม

จริงนะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าชอบมากเลยนะ
เออท่านก็แข็งแรงนะคุณเห็นไหม
ได้มาวัดได้มาทำบุญได้ออกกำลังกายไปด้วย
เป็นแรงศรัทธาทำให้รู้สึกว่าถ้าแบบเดินขึ้นไปถึงเนี่ย

เวลาเราเดินข้างไปด้วยคุณคิดดู๑๐๔๙ขั้น
ผมต้องนั่งเดินฟังที่เขาบ่นไป หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้น
อานิสงฆ์ฟังแม่พูดฟังแม่บ่น
แม่เขาบอกเขาอธิบายให้ฟังว่าแม่รู้สึกยังไง

เพราะต้องนั่งฟังเดินฟังแกบ่นพันสี่

แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าบันไดเขาไม่ได้ชันมาก
ค่อยลาดเดินขึ้นไปชิวนะ
แต่ขากลับกลิ้งลงเลยละกันสะดวกดี

แต่ว่าจริงแล้วก็เป็นเรื่องของแรงศรัทธา

แรงบุญแรงศรัทธาทำให้เราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะไปถึงด้านบนวัดได้สำเร็จ
ซึ่งจริงแล้วเราก็เห็นหลายต่อหลายวัดที่เป็นแบบนี้